คุณผู้ชมครับในคืนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
หลายคนก็รอที่จะเข้าดาวน์เพื่อเริ่มต้นวันใหม่ไปพร้อมกัน
แต่มีผู้หญิงคนหนึ่งเขาใช้โอกาสคืนเขาดาวน์นั้น
ต้องการจะปิดชีวิตหรือว่าจบชีวิตของตนเอง

ค่ะ นะฮะแต่ว่าเหตุการณ์นี้มีคนเห็นมีพลเมืองดีเข้าไปช่วยเหลือเธอเอาไว้ได้ทันนะคุณผู้ชม
ได้โพสต์คลิปวิดีโอช่วยคนตกน้ำ

ภาพเหตุการณ์น้องเขากระโดดน้ำที่สะพานนฤทธิ์ตอนเขาดาวน์
พลเมืองดีช่วยเหลือไว้ทัน
ยังระบุอีกว่าพี่เสื้อชมพูที่ปรากฏในคลิปกระโดดน้ำลงไปช่วยครับ
โดยคลิปดังกล่าวมีผู้เข้าไปแสดงความคิดเห็น
แล้วก็ส่งต่อคลิปนี้แชร์ต่อไปจำนวนมากทีเดียวครับ
ในคลิปนี้คุณผู้ชมจะเห็นนะฮะ
เนี่ยฮะเรือได้บรรทุกน้องผู้หญิงที่กระโดดน้ำลงไปเข้ามา
มีตำรวจมีพลเมืองดีนั่งกับเรือมาด้วยนะครับ
เมื่อมาถึงคนที่อยู่บนฝั่งก็พยายามช่วยเหลือ
พร้อมกับมีคนเข้าไปสวมกอดผู้หญิงคนนี้ด้วย
แล้วก็ยกย่องบอกว่าชายเสื้อชมพูนี่แหละเป็นฮีโร่
ลงไปช่วยผู้หญิงคนนี้นี่คนนี้เราขอชื่นชมนะครับนะฮะนี่ครับ
ผู้สื่อข่าวก็เลยติดต่อไปยังนางสาวแอนนาสิทธิเป็นชาวสุราษฎร์ธานี
ซึ่งเธอเป็นคนถ่ายคลิปบอกว่า เธอเนี่ยไปเที่ยวงานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
กับแฟนที่สะพานนฤทธิ์เขตเทศบาลนครสุมราชธานี
ซึ่งอีกสักประมาณสิบนาทีจะเข้าดาวน์เข้าสู่ปีใหม่แล้ว
แต่ปรากฏว่าเธอเหลือไปเห็นผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่บนโป๊ะห้อยขาลงไปในน้ำ
ตอนนั้นคิดว่าคงไปถ่ายรูปแล้วมั้งไปนั่งเพื่อถ่ายรูปเซลฟี่เอาวิวหรือเปล่า
แต่กลับไม่ใช่แบบนั้นคุณผู้ชม พอเจ้าของคลิปหันไปอีกทีหนึ่ง
ผู้หญิงคนนี้กระโดดน้ำลงไปแล้วครับกำลังจะจมน้ำก็เลยรีบตะโกนให้คนลงไปช่วย
ก็มีตำรวจมีชาวบ้านเนี่ยโยนห่วงยางลงไปช่วยระหว่างนั้นเนี่ยนะฮะ
ผู้หญิงเนี่ยลอยน้ำไปเรื่อยจนมีผู้ชายเสื้อชมพูเนี่ยกระโดดลงไปจากพื้นที่จัดงาน
แล้วก็ไปช่วยเธอเอาไว้ได้ทัน จากนั้นชาวบ้านที่จอดเรือใกล้ๆก็นำเรือไปรับผู้หญิงคนนี้ขึ้นมาพร้อมๆกันกับพลเมืองดีและก็ปลอดภัย
ทีมข่าวเดินทางไปพบกับนายโสพล สัญญกรอายุ ยี่สิบห้า ปี เป็นชาวสุราษฎร์คนนี้ที่ลงไปช่วย คือคนเสื้อชมพูคนนี้เราขอชื่นชมอีกครั้งหนึ่งคุณผู้ชม
คุณโสพลบอกว่า คืน สามสิบเอ็ด ธันวาคม ไปเที่ยวงานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ณจุดนั้น ระหว่างที่รอเขาดาวอยู่ ก็ไปนั่งอยู่ที่ขอบรั้วริมน้ำ
แล้วแฟนก็กำลังจะถ่ายรูปให้กับเขา แต่แฟนเห็นคนจมน้ำตะโกนบอกให้หันไปดู ก็เห็นว่ามีคนจมจริงๆครับ ก็เลยรีบถอดกางเกงและกระโดดลงไปช่วยทันที โดยไม่คิดถึงความปลอดภัยของตนเองนะฮะ

แฟนผมถ่ายรูปหันไปที่น้ำ แล้วแฟนผมก็ พูดขึ้นมาว่าน้องเขาจมน้ำน้องเขาจมน้ำแล้วก็ผมก็กระโดดลงไปช่วย ครับ
สภาพน้องก็ คือว่าถ้าว่าห้าสิบห้าสิบแล้วครับเพราะว่าเขาน้องเขาจะจมน้ำไม่จมน้ำอยู่แล้วครับ

แสน้ำไหลเชี่ยวครับเพราะว่าน้ำมันลงครับ
ความคิดตอนนั้นไม่ไม่นึกถึงอะไรเลยครับนึกถึงว่าน้องเขาจะจมน้ำแล้วเราต้องลงไปช่วยครับ
เพราะว่าเราว่ายน้ำเป็นครับเราจะนิ่งนิ่งเฉยก็ไม่ได้ครับ
โอ้โหพี่แบบหน้าตาดีแล้วยิ่งหล่อไปกว่าเดิมอีกครับ

คุณโสพลบอกต่อนะครับว่าตอนที่นำผู้หญิงขึ้นมาบนฝั่งเนี่ยช่วงนั้นจุดพลุข้ามปีพอดี
คือต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าผู้ชายคนนี้เขาช่วยคนข้ามปี
พอดีเลยชีวิตใหม่ไงวันใหม่ชีวิต
แต่เขาบอกว่าเขารู้สึกดีใจมากที่ได้ต่อชีวิตให้คนอีกหนึ่งคนเป็นคืนข้ามปีพอดี
ผมว่านี่เป็นกุศลที่แรงมากแล้วผมว่ามันจะเป็นสิ่งที่เขาจดจำ
แล้วก็เป็นกุศลที่ทำให้เขาชีวิตเขาดีขึ้นต่อไป